บอกเลยว่าปีนี้ไม่รู้เป็นปีทองของพี่กะละแมหรือเปล่า
เพราะว่าปั๊วปังซะเหลือเกินนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ
รวมไปถึงพอได้เงินมาเยอะก็ต้องคืนให้กับสังคมไปบ้างนั่นเอง
การาแมพัชรศรีล่าสุดโพสต์รูปภาพ
ระหว่างการทำบุญที่พระธาตุพนมค่ะพร้อมกับกัลยานมิตร
เขียนบรรยายใต้ภาพเอาไว้บอกว่าน้อมส่งบุญถวายทองคำ
หุ้มยอดพระธาตุส่วนฐานที่พระธาตุพนมนะฮะเป็นจำนวนทองคำห้าสิบสามกิโลค่ะ
คิดเป็นเงินก็ประมาณเก้าสิบสี่ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
กราบอนุโมทนาทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญโอนเงินเข้ามาเพราะสามารถนำไปซื้อทองได้ถึงหกกิโลค่ะ
แมร์บอกอีกนะคะว่าบางท่านถึงกับถอดสร้อยคอสร้อยข้อมือกำไรทอง
มาร่วมหลอมทองในครั้งนี้ด้วยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
พี่แมนที่รวยอู้ฟู้จนมีเงินซื้อทองมาทำบุญใหญ่ครั้งนี้
เป็นเพราะว่าธุรกิจประสบความสำเร็จค่ะเห็นบอกว่ามียอดขายถล่มทลายทะลุเป้า
หนึ่งร้อยสามสิบล้านจนต้องจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วยค่ะ
นะคะเก็บตกมาหมดแล้วนะคะ นี่คือปกติใช้รถซาเล้งแต่คราวนี้คือเยอะมากก็คือ ห้องถอยรถกระบะ
ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทั้งแกร่งและทั้งเก่งจริงเลยนะคะ
เรื่องงานเนี่ยเธอลุยเต็มที่ส่วนเรื่องหัวใจเธอบอกว่าพักเอาไว้ก่อน
ขอนับเงินแล้วก็คิดโปรเจกต์ดีดีกว่าค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้แบบพี่กะละแมนะคะ